ลงใต้ไปพัทธลุงนะคะมีเหตุพ่อฆ่าลูกค่ะ
คือพ่อเนี่ยคว้าเอาลูกซองสั้นยิงใส่ราวนมซ้ายลูก

พ่อเดินไปคว้าไม้หน้าสามกระหน่ำฟาดฟาดฟาดเข้าไปที่หัว

หลายคนบอกเฮ้ยนี่มันเรื่องอะไรกันนะพ่อถึงได้ฆ่าลูกในไส้ได้ขนาดนี้
ลูกติดยานะคะและตอนที่ฆ่านี่คือลูกอะคลุ้มคลั่งเอามีดจะไปไล่ปาดคอแม่ค่ะ
พ่อก็เลยเกิดบันดาลโทษะด้วยเพราะพ่อเองถูกมีดฟันเข้าไปกลางหน้าเหมือนกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะคะตำรวจสภเขาชัยสน
พร้อมกับแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานค่ะ
ไปตรวจสอบเหตุยิงกันเสียชีวิตที่บ้านในตำบลโคกม่วง
ผู้ตายชื่อว่านายรัตนศักดิ์หรือว่านายบอยอายุสามสิบแปดปี
สภาพคือนอนตายจมกองเลือดนะคะ
ที่หน้าเนี่ยมีแผลแบบเวอะหวะเลยค่ะตรงหน้าผาก
ใบหน้าศีรษะลักษณะคือเหมือนถูกตีด้วยของแข็ง
เหนือราวนมด้านซ้ายมีรอยกระสุนปืน
คนก่อเหตุชื่อชำนาญนะคะอายุเจ็ดสิบปีก็เป็นพ่อของในบอยผู้ตายนี่แหละ
ก็รับสารภาพแต่โดยดีว่าเอาปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์
ยิงใส่ลูกหนึ่งนัดแล้วก็ไม้หน้าสาม
ตีศีรษะลูกชายจนเสียชีวิตแล้วก็รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่
ได้คุยกับนางบัวค่ะนางบัวคือแม่ของคนตายและภรรยาของคนก่อเหตุ
นางบัวบอกว่าลูกติดยาติดหลายปีแล้ว
พ่อกับแม่ก็พยายามพาไปรักษาปัจจุบันก็กินยาอยู่นะ
กินยาที่ได้มาจากการบำบัดที่โรงพยาบาลนี่แหละ
แต่มันไม่หายขาดอะเพราะว่าลูกอะต้มน้ำใบท่อมกินด้วย
ที่ผ่านมาเวลาเวลาลูกเมายาเวลาบอยเมายาเนี่ย
ก็จะตื่นทั้งคืนเลยนะไม่นอน

ทุกวันนี้งานการไม่ทำแต่ขอเงินพ่อแม่ทุกวัน

คงไม่ต้องสืบนะคะว่าเอาไปทำอะไร
ซื้อยาค่ะถามว่าอ้าวแล้วพ่อแม่ทำไมถึงให้ล่ะ

เกิดอะไรขึ้นบ้างล่ะมันตีเอานะ
ทีนี้วันเกิดเหตุประมาณสักตีห้าได้ค่ะเกือบตีห้า
ยายบัวแกตื่นมาจะทำน้ำยาขนมจีนไปขาย
บอยลูกชายยังไม่นอนไง
เพราะว่ากำลังเมายาอยู่ตื่นทั้งคืน
ได้ยินเสียงแม่กุกกักกุกกักก็เดินไปเลยเอะอะโวยวาย
แล้วก็คว้ามีดในครัวจะไปปาดคอแม่อะ
แม่ก็ตกใจตะโกนบอกพ่อพ่อช่วยด้วยช่วยด้วย
พ่อกับสามีนะคะก็วิ่งออกมา
ฟันหน้าพ่อเข้าไปอีกเท่านั้นแหละ
เหมือนแบบบันดาลโทษะไปแล้วอะค่ะ
วิ่งไปคว้าปืนลูกซองไทยประดิษฐ์เป็นลูกซองสั้น
ยิงปั้งเข้าไปหนึ่งนัด ลูกก็ล้มลงไปแล้วแต่ยังไม่ตาย
คือจริงแล้วเนี่ยยายบัวบอกว่าจริงก็น่าจะอยู่ตั้งแต่ตรงนี้อะเนาะ
เพราะมันยิงเข้าไปแล้วแต่ว่าเหมือนตอนนั้นคือ
ตาแกขาดสติไปแล้วจริงคือมันแบบเหมือนสุดแล้วอะค่ะ
หลอดมันแตกไปแล้วอะเลยคว้าไม้หน้าสามตีเข้าไปอีก
สุดท้ายตีเข้าไปจนลูกตายคาที่เลยค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ที่สพเขาชัยสนนะคะ
สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากคนก่อเหตุก็คือ
ชำนาญนี่แหละ เพราะว่าตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำตั้งแต่เช้าแล้ว
พิสูจน์หลักฐานก็เก็บหลักฐานในตัวนายชำนาญไปด้วย
จากเสื้อผ้ากางเกงแล้วก็ของกลางคือปืนกับไม้หน้าสาม
พอนายชำนาญถูกคุมตัวออกมานอกห้องสืบสวนค่ะ
ลักษณะคือมีสีหน้าเคร่งเครียดเลยนะคะ
เหนือคิ้วขวามีพลาสเตอร์ปิดไว้ด้วย
เราก็พยายามพูดคุยแต่เขาไม่ตอบอะไรเลยค่ะ
ร้ายเราบ่อยไหมครับถึงยิงเข้าไปอะครับหรือว่ายังไงอะครับพ่อ พ่อครับ เขาเขาติดยาบ้ามานานแล้วใช่ไหมพ่อ

หน้าบ้านเนี่ยมีคล้ายกับเหมือน
เป็นทานน้ำตกอะไรสักอย่างตั้งเอาไว้นะคะ

ตูบ้านเขาบอกว่า ปิดอยู่ เราก็เลยสอบถามกับญาติที่อยู่ข้างๆบ้านค่ะ
เล่าบอกว่าประมาณสักตีสามได้ยินเสียงตุ๊บดังมาจากบ้านหลังเกิดเหตุ
ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงอะไรเหมือนกันจนช่วงเช้าเนี่ยถึงรู้ว่าอ้าวบอยตายแล้วเหรอ
แล้วพอรู้ปมเหตุรู้สาเหตุนะเขาบอกเอาจริงๆนะเห็นใจพ่อที่ต้องฆ่าลูกตัวเอง คงจะสุดจะทนแล้วจริงๆที่เลยทำแบบนั้นค่ะ ตอนนี้อายุเขาประมาณสี่เกือบจะสี่สิบหนูว่าเป็นประมาณจะยี่สิบปีแล้วค่ะตั้งแต่หนูเด็กเมื่อก่อนเขาเคยเผาต้นยางแล้วเคยถูกมัดตัวไปโรงพยาบาลจิตเวชแล้วค่ะแต่เขาเป็นคนรักสันโดษเขาไม่ได้โวยวายกับคนรอบข้างนะคะแต่ว่าเขาจะโวยวายกับคุณแม่กับคุณพ่อมากกว่าค่ะนั่นแหละก็คิดเอาเอง
ว่าเขาสมควรตายหรือเปล่าอันนี้หนูก็เห็นใจเขาเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าคนเป็นพ่อคงลุงนานคงสุดจะทนแล้วค่ะ
ได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านนะคะก็บอกเหมือนกันว่าบอยอะโอ้โหประวัติเสพยาบ้านี่หนักมาหลายปีเลย
ก่อนหน้านี้นายชำนาญกับนางบัวก็พาไปบำบัดอยู่หลายครั้ง
แต่กลับมาก็เสพอีกแถมล่าสุดเสพหนักกว่าเดิมอีก
เพราะอะไรยาบ้ามันถูกมาก
นี่ผู้ใหญ่พูดเองนะว่ายาบ้านในหมู่บ้านตอนนี้

ละสิบบาทหาง่ายด้วยผู้ใหญ่ว่างี้ แล้วมันเยอะ ผมเคยแจ้งที่ประชุมอำเภอทุกเดือนเลย บอกว่าให้ลงมาช่วยบ้าน
ผมหน่อย ช่วยปราบปรามเรื่องยาเสพติด แต่ก็ไม่มี ที่ผู้ใหญ่บอกว่ายาบ้ามันเยอะแล้วมันถูก มันเลยทำให้บอยเขาเป็นยังไงครับ ก็เล่นเยอะเลย
ก็เอามาจากพ่อแม่เลยถ้าไม่ให้แกก็ทำร้ายร่างกายทุกครั้งเลย
ผู้ใหญ่บอกก่อนหน้านี้นายชำนาญกับนางบัวก็พยายามจะพาลูกไปบำบัดหลายครั้งอะ
แต่เอาจริงนะค่าใช้จ่ายมันไม่น้อยอะคุณบางทีช่วงไหนไม่มีเงินมีไม่ถึงก็ต้องดูแลกันไป
ตามมีตามเกิดอะตอนที่ถูกทำร้ายร่างกายผู้ใหญ่บ้านเล่าเลยนะว่า
คือพ่อแม่คู่นี้ถูกลูกทำร้ายร่างกายหลายครั้งเพราะหลอนยา นายชำนาญเคยแจ้งความ

แล้วอายุคนนี้ เมืองต้นนายชำนาญโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นแล้วก็พรบออาวุธปืนนะคะ

ยังทำใจไม่ได้จริงที่ฆ่าลูกตัวเอง
ผมขอไม่ประกันตัวไม่ต้องเอาผมออกไปเลยนะ
ผมไม่อยากเห็นศพลูกผมทำใจไม่ได้
แต่คิดว่าญาติก็คงจะมีการยื่นประกันตัวหลังจากนี้ค่ะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เองก็บอกนะคะว่าก็คงจะไม่คัดค้าน
เพราะว่าหลังก่อเหตุเนี่ยนายชำนาญไม่ได้หนีไปไหน
ครับ ไปดูเหตุการณ์